วันนี้มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย

กับงานมหากรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ
วันนี้มีผู้ประกอบการกว่า สองร้อย บริษัทมาร่วมออกบูธ
ในการนำสินค้านำอสังหาริมทรัพย์มาให้ผู้ชมนั้นได้ไปเลือกชมเลือกซื้อกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นการต้องการจะนำอสังหาทุกรูปแบบ
ดึงกำลังซื้อของผู้บริโภคช่วงโค้งสุดท้าย
ของมาตรการกระตุ้นของรัฐบาลนะครับ

รายงานสดมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจครับ
ตลอดการจัดงานสี่วันหลังจากนี้นะครับ
จะมีผู้เข้าชมงานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
มียอดขายมากกว่า สามพัน ล้านบาทครับ
ซึ่งทันทีที่เปิดให้ประชาชนนั้นเข้าร่วมงานเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ
ยังมีประชาชนทยอยมาร่วมงานกันเพิ่มมากขึ้นครับ
งานมหากรรมบ้านและคอนโดครั้งที่สามสิบ
ลุ้นรับล้านจัดโดยสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย
สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร และสมาคมอาคารชุดไทย
ฉากเริ่มต้นแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ
กับโปรโมชั่นที่อยู่อาศัยดีๆที่ผู้ประกอบการ
ได้นำโครงการอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบ
ทั้งบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม
ทุกช่วงราคาจากทุกทำเลมากกว่า หนึ่งพัน โครงการ
หรือคิดเป็นกว่า สองหมื่น หน่วย
ออกมากระตุ้นกำลังซื้อของผู้บริโภคกันอย่างคึกคักนะครับ
นายวีรกิจเอกอัครวิจิตรประธานคณะกรรมการจัดงานคาดนะครับว่า
ตลอดการจัดงาน สี่ วัน จะมีผู้เข้าร่วมงานสูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
และมียอดขายมากกว่า สามพัน ล้านบาท
เนื่องจากได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาล
ที่จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับ
ทั้งการลดค่าโอนและค่าจดจำนอง
ทำให้ผู้ประกอบการต้องนำสินค้าออกมาระบายสต๊อกครั้งใหญ่
และจะทำให้เกิดยอดขายต่อเนื่องก่อนสิ้นสุดมาตรการอีกไม่น้อยกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทครับ
สำหรับที่อยู่อาศัยที่ผู้ประกอบการนำออกมาขาย
ส่วนใหญ่จะเป็นโครงการแนวสูงประมาณร้อยละหกสิบ

แต่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือที่อยู่อาศัยแต่
ตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโดยหลายบริษัทต่างจัดโปรโมชั่นเสริมเรียกความสนใจกันมากมายนะครับ
ทั้งการลดแลกแจกแถม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุครับว่าปีที่ผ่านมาภาคอสังหาริมทรัพย์มีอัตราการเติบโตสูง
ส่วนมาตรการที่จะ ออกมากระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้โดยเฉพาะโครงการบ้านประชารัฐอาจจะไม่ได้ส่งผลให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เติบโตมากนะครับ
แต่ยืนยันว่าจะทำให้ผู้มีรายได้น้อยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองในอัตราการผ่อนชำระที่ต่ำครับ
บ้านราคาล้านห้าลงมาเนี่ยมีสัดส่วนไม่ไม่ไม่มากนักนะครับเมื่อเทียบกับ จำนวนยูนิตทั้งหมดที่อยู่ในตลาดประมาณสัก
สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ด้วยราคาที่ผ่อนปรนขนาดนี้เนี่ย กำลังก็คงไม่ได้มากแต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยต้องการที่จะ ให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยนั้นมีโอกาสได้มีที่อยู่อาศัยของตนเอง แล้วก็เป็นการ
มนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคาดว่าจะเสนอให้คณะรัฐมนตรี
พิจารณาได้ในช่วงสองสัปดาห์หลังจากนี้ครับ
สำหรับมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่สามสิบสี่จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่สิบสามมีนาคมนี้นะครับ
สำหรับประชาชนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้านหรือกำลังมองหาที่อยู่อาศัย
งานนี้น่าจะตอบโจทย์และเป็นประโยชน์ได้เป็นอย่างดีครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
ขอบคุณครับ เป็นงานใหญ่ประจำสัปดาห์นี้ไปชมกันได้ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ครับ